เหมือนกับโบสถ์แห่งนี้ค่ะก็แปลกเหมือนกันปกติโบสถ์มันก็ต้องเป็นสีขาวหรือสีทอง
แต่โบสถ์แห่งนี้สีชมพู ชมพูชมพูชมพูสะดุดตาไปหมดนะคะ
จะชมพูแค่ไหนติดตามในช่วงแปลกแหวก เอ๊ะ ตลอดข่าววันนี้มีเรื่อง
ราวทั้งแปลกแหวกเอ๊ะจนชวน
งงปนสงสัยมาให้คุณผู้ชม
ได้ดูกันอีกแล้ว โอ้โห ใหญ่มากๆเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมจูด้งในแปลกแหวกเอ๊ะนั่นเองครับ
และตอนนี้ผมอยู่ที่วัดน้ำตกธรรมรสอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองที่นั่นเอง
ที่ผมมาวัดแห่งนี้เนี่ยเพราะได้ยินมาว่าวัดแห่งนี้มีโบสถ์ที่แปลกและสวยงามไม่เหมือนใคร
จะสวยขนาดไหนตามผมมาเลยครับไป
โอ้นี่นะครับผมเดินมาถึงสะพานตรงนี้นี่ฮะตกแต่งรูปพญานาคแล้วมีสีชมพูแซมแบบนี้
เดี๋ยวนะฮะโบสถ์ใช้สีสันที่สวยงามมากจริงๆครับไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
สงสัยมากเลยนะครับว่าทำไมเขาถึงทาโบสถ์เป็นสีชมพูแบบนี้
เดี๋ยวเราไปสอบถามผู้ดูแลวัดกันเลยดีกว่าครับ

เห็นโบสถ์สีสันสวยงามแบบนี้โบสถ์นี้มีชื่อว่าอะไรครับ

โบสถ์นาคพิภพที่ตั้งชื่อแบบนี้
เป็นเพราะว่าเราประดับด้วยพญานาคใช่ไหมฮะ

แล้วก่อตั้งโบสถ์แห่งนี้มานานหรือยังฮะ

ทำไมถึงเลือกใช้สีชมพูครับ
หลวงพ่อท่านท่านชอบสีชมพูครับ
ท่านเนี่ยชอบสีชมพูมาอยู่แล้วเป็นความชอบส่วนบุคคล
ไม่ว่าจะเป็นเสาหรือตัวอาคารเนี่ยทาเป็นสีชมพูหมดเลยฮะ
เดี๋ยวเราเดินดูเรื่อยๆไหมว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างอาตู่ครับ ใช่ครับ
และนี่แหละครับก็คือโบสถ์สีชมพู
แปลกและอลังการไม่เหมือนวัดไหนจริง
ซึ่งการสร้างโบสถ์เป็นสีชมพูแบบนี้
ก็เพราะเกิดจากความคิดของท่านเจ้าวาดวัดน้ำตกธรรมรส

เพื่อดึงดูดความสนใจของศาสนิกชนให้เข้าวัดมากขึ้น
บวกกับความชื่นชอบสีชมพูของตัวท่านเจ้าวาดด้วยแหละครับ
นี่ครับ เห็นจากภายนอกลักษณะเป็นสีชมพู
ข้างในมีอะไรบ้างให้อาตู่พาไปเลยฮะ
สิ่งแรกที่เราเห็นคือ

ปางฤดูร้อนครับ ฤดูร้อนนะครับข้างในก็จะประดับไปด้วย
เต็มเลยทำไมถึงเขาเขาถึงใช้โมบายหอยอันนี้มาติดอะ มันให้เสียงดังฟังแล้วรู้สึกว่าร่มรื่นเหมือนกับมาพักผ่อนอยู่ที่บ้านของตัวเอง ครับ ก็เสียงดังดี ครับ
อาตู่ครับเข้าไปอีกมีอะไร บ้างฮะ ครับ ครับ

จะเห็นว่า ตัวสบงของท่านนี่จะตกแต่งไปด้วยดอกพิกุลด้วยนะครับนี่

และนี่ก็คือพระแก้วมรกตทั้งสามฤดูครับ
ส่วนอื่นของวัดเดี๋ยวให้คุณอาตู่พาไปดูหน่อยดีกว่า
ว่ามีที่ไหนที่น่าเที่ยวบ้าง
นอกจากตัวบทที่โดดเด่นด้วยสีชมพูแล้ว
การตกแต่งภายในโบสถ์ยังมีจุดแปลก
ที่แตกต่างจากวัดอื่นอีกด้วยล่ะครับ
ตามผมไปดูกันเลยดีกว่า
คุณผู้ชมครับปกติเนี่ยวัดไทยก็จะมีเสาเป็นลายต่างๆ
แต่นี่ฮะสังเกตเลยว่าเสาอันนี้เป็นเสาแบบยุโรปนะครับ
และตรงคานครับตกแต่งไปด้วยลูกกรงนะครับเป็นเหล็ก
แล้วก็มาติดมีรูปสัตว์ต่างๆ
เรียกได้ว่าแปลกจริงๆเลยนะครับ
ความแปลกอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะฮะ
รูปปั้นพญานาคที่ตั้งอยู่ข้างบนเรียงรายเลย

พอมาปุ๊บต้องมองอย่างแน่นอนครับกับรูปปั้นพญานาคฮะ

ของที่นี่ก็แปลกเหมือนกันมีหลากหลายทงชาติเลย
เดี๋ยวผมขอรูปคล้องเอาเลิกเอาชัยหน่อยแล้วกันครับ

น่ากราบไหว้มากเลยแล้วก็บรรยากาศดีมากเลย
นี่ครับมาถึงจุดสุดท้าย

จุดนี้เนี่ยส่วนใหญ่ประชาชนเข้ามาแล้วเขาจะมาทำอะไรบ้างฮะมันรอ

ลอดท้องช้างเอาเลิกเอาชัยใช่ไหมครับ

สำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณอาตู่มากเลย

ถือได้ว่าวัดน้ำตกธรรมรสแห่งนี้
โดดเด่นแปลกและแตกต่างจริงนะครับ

ก็แวะเวียนกันเข้ามาเยี่ยมชมความสวยงามกันได้เลย
อยู่ที่ตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนี่เองครับ
และนี่ก็คือความสวยงามและความแปลก

และแปลกแหวกเอ๊ะจะพาไปที่ไหนอีก

วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ